ตลอดตลาด

ใครที่ชอบทานอาหารทะเลดูสิว่าวันนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้าง
ดูกันที่ราคาอาหารทะเลก่อนนะจ๊ะ
ปลากระพงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
กุ้งแชร์บ๊วยก็๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยนะคะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

กะหล่ำปลีเขียวแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะคุณผู้ชม
เอาล่ะราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนสูงขึ้นแต่อย่างใดนะคะ